มาดูเรื่องของการขับรถบนท้องถนน
แล้วก็ไม่หลีกทางให้กับรถฉุกเฉิน
รถพยาบาลหรือว่ารถของมูลที่ต่าง
นี่เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดชุมพร
นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ยอมหลบทางให้กับรถฉุกเฉิน
คุณผู้ชมก็ได้ยินอยู่นะครับว่ารถฉุกเฉินเอง
เขาก็มีการเปิดไซเรนแล้วนะครับ
เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงสูงอายุเป็นโรคหัวใจ

แล้วก็ได้มีการญาติมีการโทรศัพท์
เรียกรถพยาบาล
ดังนั้นนะครับรถพยาบาลรถกู้ชีพฉุกเฉิน
ก็ต้องมารับตัวนำส่งโรงพยาบาลสวีจังหวัดชุมพร โดยขับมาบนถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ขาล่องใต้ด้วยความเร็วในเลนขวาสุด แต่แล้วเนี่ยแหละครับมาเจอรถเก๋ง
ซี อาร์ วี ขับขวางอยู่ด้านหน้า แม้ว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพจะเปิดเสียงไซเรนและก็บีบแตรขอทาง
และขณะรถกู้ชีพพยายามเบี่ยงเข้าเลนซ้ายเพื่อแซง

จนทำให้รถกู้ชีพก็ต้องกลับไปขับอยู่เลนขวาเลนเดิม
เป็นระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร แล้วก็ถูกขวางอยู่แบบนั้น
แล้วคุณดูนี่นี่ภายในรถกู้ชีพ
เป็นวินาทีเป็นวินาทีตายนะครับ

หากส่งผู้ป่วยถึงมือหมอได้เร็ว
โอกาสที่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตย่อมน้อยลง
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล

คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้อยากจะต่อว่าไม่ได้อยากจะด่าใคร
แต่อยากจะประชาสัมพันธ์
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีจิตสำนึก
และมีความรับผิดชอบที่ดีต่อสังคมนะครับ
ส่วนหญิงผู้สูงอายุที่ป่วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปี
หลังจากถึงมือหมอได้ก็ได้รับการดูแลรักษา
จนอาการนั้นปลอดภัยนะครับ
คุณคิดดู ดูคลิปนี้แล้วก็อึดอาด

เขาจะไม่สามารถหลบไปเลนทางฝั่งซ้ายได้เลย

มันอาจจะมีรถใหญ่อยู่มีรถขวางอยู่

หรือว่าจะไม่ได้ยินเสียงไซเลนก็เป็นไปไม่ได้
เพราะว่าตอนที่แบบว่ารถกู้ชีพกู้ภัยกำลังจะแซง
เขาก็มีการหักกลับมานะ
เหมือนพยายามจะขวางทางไว้นะฮะ